รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะมาแล้วกระแตเมื่อวาน
เปิดห้องซ้อมกันเลยกระแตซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็น
ชื่อแล้วใช่ไหม น้องแตร
เปลี่ยนเพื่อความดังเพื่อความเห็งนั่นเอง

สองแง่สองงามสาวดอยคอยปี้
หนูจ๋าตั้งเพลงแบบนี้จะโดนด่าหรือเปล่า

มันคอยนานขนาดไหนปีจ๋า
จะไปกึ๊ดนักเนอร์มาเป็นเพลงกำเมืองเนาะ

พี่ ปี้เก่งที่สุดในโลกมนุษย์ก็คือปี้คนนี้
ก็จริงมันก็กับพี่อะพี่เก่งนะพี่ก็ดีที่สุด
กระแตบอกแล้วอย่าไปกึ๊ดนักเนอะ
อย่าไปคิดมากนะคะเป็นภาษาคำเมืองคำเหนือค่ะ